เซียนไก่ชนที่ออกมาจากสนามไก่ชน
ปุ๊บเข้าไปในรถเบ้นตัวเองแล้วมีคนมาจ่อยิง
ปรากฏว่าตอนที่เขาโดนยิงเนี่ยพี่บุ๊คพี่น้ำแข็งเขาไม่ได้อยู่คนเดียว
มีผู้หญิงอยู่กับเขาด้วยอีกคนหนึ่งครับ
คดีนี้เกิดขึ้นช่วงค่ำวันอาทิตย์ที่ผ่านมา สามสิบ กรกฎาคมครับ
คนร้ายเนี่ยดักซุ่มยิงเสียโก้ราชบุรีหรือชื่อจริงคืออภิชัยอุดมผลอายุ สี่สิบ ปี
ตอนที่ออกจากสนามชนไก่แล้วก็เข้าไปในรถเน้นตัวเองแล้วก็โดนยิง
กระสุนทะลุกระจกฝั่งคนขับหลายนัด
แล้วก็เข้าร่างเสียโก้หลายจุดเลยจนเสียชีวิตครับ

ที่เกิดเหตุเนี่ยเจอปลอกกระสุนเก้ามมตกอยู่สามปลอก
ในรถมีเค้กวันเกิดด้วยจำได้ใช่ไหมคุณผู้ชม
ว่าเพิ่งพ้นวันเกิดเสียโก้มาได้วันเดียว
แล้วตอนนั้นเค้กเนี่ยยังไม่ได้แกะหีบห่อเลยนะยังไม่ได้กินเลยครับ
เมื่อวานนี้ตำรวจชุดสืบสวนของกองบัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่งก็ลงพื้นที่ไป
พบว่าตรงทางเข้าสนามชนไก่เนี่ย มีคันนาไว้สำหรับปลูกกล้วย
เชื่อว่าจุดนั้นแหละที่ไอ้มือปืนมันไปซุ่มรออยู่
แล้วก็นั่งรอเสียโก้ให้มาถึงในรถเบนท์ของตนเอง
หลังจากนั้นมือปืนก็ลงมือลั่นไก่ครับ
แล้วจากการตรวจสอบวิถีกระสุนก็พบว่ากระจกฝั่งคนขับ
มีกระสุนเป็นรอยในแปดรู เกาะเป็นกลุ่มแสดงถึงความชำนาญของมือปืนครับ ครับ
คือเล็งยิงไปแปดรูเนี่ย เข้าจุดเนี่ยคุณผู้ชมฮะตรงฝั่งกระจกคนขับเนี่ย
มันเข้าใกล้ๆกันหมดเลยไงครับ
เป็นไปได้ว่ามือปืนอาจจะตามเสียโก้มาตั้งแต่ราชบุรี
มีภาพวงจรปิดด้วยคุณผู้ชมตรงทางเข้าออกของสนามไก่ชนครับ
จะบันทึกตอนที่มีเสียงปืนดังขึ้นได้
พอปืนดังปุ๊บ คนก็แตกตื่นเดินหนีไปครับ
ไม่รู้ว่าเกิดเหตุร้ายอะไร ชุนละมุนเลยตรงนี้ฮะนี่นี่นี่ค่อยๆทยอยวิ่งไป
ส่วนในสนามชนไก่เนี่ยมีผู้บันทึกภาพเสี่ยโก้กำลังนั่งดูไก่ชนอยู่นะ ค่ะ
ก่อนที่เขาจะเดินออกมาจากสนามเนี่ยนี่ช่วงนี้เสี่ยโก้อยู่ซ้ายของจอเนี่ยคุณผู้ชม
มีผ้าขนหนูขาวเนี่ยพาดคอเอาไว้ด้วย
แต่ก็ไม่เห็นใครตามเสียโก้เข้ามาในสนามนะครับ
ตำรวจไปเจอประเด็นใหม่ว่าตอนที่เสียโก้อยู่บนรถแล้วโดนยิงเนี่ย
มีผู้หญิงอายุยี่สิบห้าปี เดินทางมาและอยู่ในรถด้วย
ตำรวจก็เลยนำตัวมาสอบสวนครับ เธอบอกว่าเธอคบกับเสียโก้ได้ห้าเดือน
แล้วเธอนี่แหละเป็นคนซื้อเค้กมาให้เสียโก้
เค้กก้อนที่อยู่หลังรถน่ะ แล้วก็เค้กที่เขียนว่าที่รัก
ที่รักนั่นแหละครับช่วงเกิดเหตุเนี่ยไม่เห็นหน้าคนร้ายนะอัน
ที่ผู้หญิงวัยยี่สิบห้าเขาบอกนะ แต่ตอนได้ยินเสียงปืนนัดแรกเนี่ย ค่ะ
แต่พอเสียงปืนดังขึ้นอีกเธอได้ยินเสียงเสียโก้ร้องโอ๊ย
จึงได้รู้แล้วว่าเสียโก้โดนยิงเข้าไปเธอวิ่งออกมาเลย
เพราะกระสุนเนี่ยเฉียดขาไม่รู้เลยว่า
สาเหตุที่เสียโก้โดนยิงเนี่ยเรื่องอะไร
แต่เธอบอกมันไม่ใช่เรื่องชู้สาวแน่นอนนะ
เพราะเธอเองก็โสดก่อนจะมาคบกับเสียโก้เนี่ย
ตำรวจยังเชิญภรรยาเสียโก้ที่อยู่กินกันมาสิบห้าปีเนี่ย
ให้ปากคำครับ คือเสียโก้แกก็มีภรรยาด้วยนะ
ภรรยาเสียโก้บอกว่าอ๋อสามีเนี่ยบอกว่าจะมาชนไก่
แล้วก็จะนอนค้างบ้านแม่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
และที่ผ่านมาเสียโก้ก็ไม่เคยมีปัญหาเรื่องหนี้สินนะเท่าที่เธอรู้
ไม่เคยไปติดหนี้ใคร ประเด็นที่ติดใจเนี่ยแหละ
ก็คือสาววัยยี่สิบห้าปี เธอเองซึ่งเป็นภรรยาก็เพิ่งรู้เหมือนกัน ค่ะ

อันนี้ไม่ได้ระแคะระคายกันมาก่อนเลย

ที่อยู่ด้วยกันกับซีโก้

ภรรยาเสียโก้บอกก็คงเป็นพวกเขาแหละที่ไปฉลองกันเอง

ตัดภาพไปที่บรรยากาศงานศพของเสียโก้
ที่วัดบ้านสิงห์อำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีครับ
แม่ของเสียโก้ก็คือคุณแม่กองทิพย์
อายุหกสิบเอ็ดปีพร้อมด้วยญาติสนิทเนี่ยยืนยันว่า
ไม่เคยรู้เลยนะว่าเสียโก้มีปัญหากับใคร
หรือปัญหาหนี้สินก็ไม่น่ามีนะ ค่ะ
แถมไม่รู้เรื่องหญิงสาวที่อยู่กับเสียโก้ขณะเกิดเหตุด้วย
อยากให้ตำรวจตามจับกลุ่มตัวคนร้ายมาให้ได้โดยเร็ว
จะได้รู้ว่าที่มาดักซุ่มยิงเสียโก้เนี่ยมาจากสาเหตุอะไรครับ